เนี่ยพอเอ่ยปากพูดมันจะเริ่มไม่สงบแล้วนะ

ซึ่งจำเป็นเหนือกว่าที่พวกเรารู้

คิด